คุณผู้ชมครับมีคุณป้าท่านหนึ่งก็ไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนะครับ
ให้ช่วยหลานชายวัยสองขวบครึ่งไปอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่
ร่องรอยเนี่ยเต็มร่างกายเลยนะฮะ คุณป้าอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ โอ้ดูดิ
ก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของแม่ของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กแน่นะครับ
สมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกันนะเด็กชายวัยสองขวบครึ่งนะครับ
คุณป้าบอกร่องรอยเหมือนกับโอ้โหไม่ใช่นี่ทีหลังนี่เหมือนถูกตีถูกขวนทั้งเอวทั้งหลังทั้งขาทั้งก้น
ฟกช้ำไปหมดนะฮะ รอยช้ำแบบจ้ำเลือดก็มี เหมือนถูกของแข็งตีฮะ
ที่ขาก็มีรอยเหมือนกับไม้บรรทัดตี ดวงตาก็ช้ำเลือดนะครับ
นี่มาถึงใบหน้านะครับป้าเชื่อว่าเป็นฝีมือของแม่และพ่อเลี้ยงของหลานชายนะครับ
ที่มารับไปดูแลแล้วก็ทำร้ายนะฮะก็เลยร้องขอให้คุณกันจอมพลังเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีรชา
จังหวัดชนบุรีนะฮะเป็นบ้านพ่อเลี้ยงของเด็กนะครับ
เราลงพื้นที่ไปนะฮะก็ได้คุยกับ คุณป้านะฮะของเด็กบอกว่าปกติแล้วเด็กเนี่ยจะมีปู่ทวดกับย่าทวดเนี่ยเลี้ยงนะฮะ
เลี้ยงตั้งแต่เกิดเลย จนตอนนี้โตมาสองขวบครึ่ง เพราะว่าแม่ของน้องเนี่ยเขามีลูกตั้งแต่อายุ
ก็ให้ปู่ทวดย่าทวดเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงเหรนนะครับแล้วเขาก็ไปมีแฟนใหม่อีกนะฮะ
เดิมเด็กก็เป็นเด็กอารมณ์ดียิ้มแย้มนะก็เติบโตมาตามวัยจนเมื่อต้นเดือนกันยายนวันที่ห้ากันยายนปู่ทวด เสียนะฮะ
ทวดกับครอบครัวก็ต้องจัดพิธีศพให้ ทำให้ไม่มีใครดูแลหลาน แม่ของหลานก็มารับไปนะฮะ ค่ะ
เขาก็มีแฟนใหม่แล้วก็คือพ่อเลี้ยงของเด็กอะนะก็เอาไปดูแลที่บ้านของพ่อเลี้ยงของเด็ก
อยู่ห่างจากบ้านของปู่ทวดย่าทวดเนี่ยแค่สักกิโลเดียวนะครับ
จากนั้น ป้านะก็มารับหลานกลับบ้าน หลังจากเสร็จเรื่องงานศพอะไรเสร็จนะครับ
ไม่ยอมให้เข้าเอาเท้าเนี่ยยันประตูไว้อีกคือไม่ให้เด็กเนี่ยวิ่งมาหาป้าไม่ให้ออกมา
ยังไงก็ไม่ให้พบหลานชายญาติอีกคนนึงที่ไปกับป้าก็
ฉวยจังหวะเนี่ยไปอุ้มเด็กออกมา พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยโอ้โห
เขาบอกแทบเป็นลมแผลเต็มตัว ฟกช้ำดำเขียวน่วมทั้งตัว
แล้วที่หูมีสะเก็ดเลือดด้วยถามแม่ของเด็กไปแม่บอกลูกหกล้ม
แต่ป้าสันนิษฐานว่าตอนที่หลานเนี่ยไปอยู่กับแม่แท้กับพ่อเลี้ยงเนี่ย

ไม่เคยค่ะแค่ตีธรรมดาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเป็นรอยช้ำอะไรขนาดนั้น
ก็น่าจะโดนตีแหละค่ะแต่แต่ก็เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้อยู่ตลอด
ถามแม่เขาแม่เขาก็ไม่ยอมบอก
ไม่เชื่อเขาคงคิดว่าเราไม่รู้เขาก็เลยโกหก
แต่ว่าเราไม่อยากจะไปเถียงอะไรเพราะว่าเรารู้นิสัยเขาอยู่แล้ว
ว่าน้องเรามันเป็นคนที่แบบยิ่งถามยิ่งไม่ตอบอะไรอย่างนี้
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคือ เราอะเราตีไหมเราก็ตี
แต่ว่าเราแค่ตีเหมือนแบบตบมือเขาเพื่อที่ให้เขารู้ว่าแบบเอออันนี้มันผิดนะ
อะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ถึงขั้นแบบทำให้เขาเป็นร้อยอะไรขนาดนั้น
เขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะเขาก็ยิ้มก็เล่นอะไรตามปกติของเขาไป
ก็ไปรับตัวเด็กมาจากบ้านแล้วนะครับ
แล้วก็พา ป้าของเด็กเนี่ยไปแจ้งความที่สพศรีรชา
เพื่อให้ดำเนินคดีกับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็ก
มาช่วยแล้วนะฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยพาเด็กไปดูแลนะฮะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว อะเราก็ต้องถามอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะแม่ของเด็กนะฮะปัจจุบันอายุสิบเก้าปีเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำร้าย
ไม่ได้ตีลูก บาดแผลต่างมันเกิดจากลูกเนี่ยซนแล้วก็หกล้มเองจริง
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนตอนที่เธอกับสามีออกไปทำงานเนี่ย
ลูกก็อยู่กับ พ่อและแม่ของฝ่ายสามีที่บ้าน นะยืนยันว่าสามีใหม่ของเธอเนี่ย
เลี้ยงของเด็กเนี่ยไม่ได้เกลียดชังลูกเธอ หากว่าเธอกับสามีใหม่ตีลูกทำร้ายลูกเนี่ย
คือถ้าจะตีก็ไม่มีทำร้ายถ้าตีก็มีแบบเอามือตีก้น เป็นการตีทั่วไป
ร่องรอยที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ทำร้ายจริง
ริง เล่นแล้วล้มอะค่ะคือเล่นวิ่งเล่นในห้อง
ค่ะ ล้มล้มอีท่าไหนลูกทำไมมันถึงมีร่องรอยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยอะคะลูก
ตอนน้องล้มเนี่ยเราเราไม่ได้อยู่กับลูกถูกไหม
คะ ใช่ ได้ได้มีการตีลูกบ้างไหมลูก ก็มีนิดหน่อยแต่ว่าใช้มือตี จะตีแค่ตรงตูดอืม

มืออะมือของเขาอะ อืม ตีนี่ตีเพราะอะไรลูกตอนนั้นที่เราใช้มือตีอะค่ะ ตอนที่ใช้มือตี
ก็ตีแบบดุดุแล้วไม่ฟังห้ามเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ฟังก็เลย
ตำรวจสภศรีราชานะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะว่าเดี๋ยว
คงต้อง เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำกันนะครับ ป้า
ของเด็กก็ต้องมาให้ข้อมูลในฐานะเป็นผู้ที่แจ้งข้อ
กล่าวหานะครับในฐานะพยานนะครับแล้วก็จะให้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปสอบถามพยานแวดล้อมที่บ้านพ่อเลี้ยง
ของเด็กแล้วต้องเรียกแม่และพ่อเลี้ยงของเด็กมาสอบปาก
คำเพิ่มเติมก่อนจะมีการแจ้งข้อหากันตามขั้นตอนนะครับ อืมค่ะ